ศึกคุณชูวิทย์กับทนายตั้มนะคะแถลงกันไปแถลงกันมาแลกกันคนละหมัดจนตอนนี้นี่
หลายคนกระโจนเข้าร่วมสังเวียนนี้เยอะเหมือนกัน คือหลังจากคุณชูวิทย์ออกมาแถลง
ออกมาแฉนะคะว่าทนายตั้มมีการเรียกรับเงินค่าแถลงข่าวสามแสนใช่ไหมคะ ครับ
ล่าสุดมีคนออกมาแฉอีกว่าเคยเสียเงินให้ทนายดังจากการโทรหวังปรึกษาคดีสองนาทีพันห้า
ตอนแรกที่ออกมาแจกแจงบอกยี่สิบนาทีพันห้า อืม
โพสต์ข้อความบอกว่า กรณีที่คุณชอพูดถึงทนายชื่อดังเรื่องค่าแถลงข่าว
เขาก็เคยเป็นคนที่เกือบตกเป็นคนที่เสียเงินเหมือนกันเรื่องราวล่าสุดเนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยแอดไลน์และเข้าไปลงทะเบียนจะขอคำปรึกษากับทนายของประชาชนท่านหนึ่ง
มีค่าบริการ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ ยี่สิบ นาที แต่พอตัวเขาโทรไปเล่ารายละเอียดคดีแค่ สอง นาที
ทนายของประชาชนก็ตัดสายทิ้งแล้วบอกว่าคดีมันมีรายละเอียดต้องมาคุยกัน
แล้วก็ให้ประสานกับหน้าห้องพอคุยกับหน้าห้องก็มีการหาคิวให้มาเจอที่สำนักงาน
และคิดเงินเพิ่มอีก สามพัน บาท เขาบอกนี่ถ้าผมมีเงินผมคงโดนค่าแถลงข่าว
นี่หรือทนายของประชาชน เราก็ติดต่อไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะ
เขาชื่อว่านาธีคุ้มพันธ์ค่ะเขาบอกก่อนหน้านี้เขาชนะคดีพลอยแดง
สารสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมชดใช้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาท
ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ชอบธรรมสำหรับตัวผมก่อน มันไม่มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับตัวผมแล้ว
แล้วผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ผมเคสเดียวนะ
ที่เกิดขึ้นกับทนายท่านนี้ครับ
ผมว่ายังมีอีกอย่าหวังแต่
มองถึง ความเดือดร้อนของลูกความหรือประชาชน
ที่เขาเข้ามาพึ่งเรามันไม่มี
คนคนไหนแล้วครับที่ที่
มีความสุขอยู่แล้วเข้าไปหาทนาย
เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่เข้าหาทนายเนี่ยมีความทุกข์ทั้งนั้นนะครับ
แต่กลับกลายเป็นเข้าไปแล้วเจอแบบนี้เขาทุกข์หนักกว่าเดิมอีก
ส่วนอีกคนนึงที่เหมือนจะกระโจนเข้ามาในสังเวียนนี้ด้วย
แต่ก็อาจจะแค่แยบนะคะนี่คุณแซน
ฟังคุณแถลงไปแถไปว่าที่คิดแพงเพราะดูแลลูกความอย่างดี
ลั้นหัวเราะไม่ไหวไม่ใช่เพราะคุณเหรอ
ลูกความถึงได้ข้อหาเพิ่มพรุ่งนี้พบกันนะคะ
เนติชาวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปหาคุณแซนเลย
บอกคุณแซนยังไงที่โพสต์นี่หมายถึงใครอะไรยังไงเหรอ
กับคุณแตงโม ใช่ค่ะ ลองฟังเธอต่อ เหตุการณ์คุณแตงโม ครับ
นะคะ คงไม่มีคนอื่น ค่ะ ครับ แล้วเอ่อประเด็นที่มาโพสต์พี่แซน
อันนี้เราโพสต์จากกรณีส่วนตัวที่เราเคยเจอ
หรือว่าเพื่อนในแวดวงที่เราเคยเจอครับพี่แซคครับ อันนี้ที่โพส
คือแค่โพสต์จากจากความรู้สึกเลยค่ะ เราก็พูดลอยๆเราเห็นเราดูเราดูเขาแถลง
อาจจะมีดราม่าบ้างบางตอนแต่วันนี้พี่ตุ๋ยไม่ร้องไห้แล้วกันนะ
ฟาดนิ่มๆแต่ไม่แผ่วเลยเหมือนกันนะคะ อะ
ไปดูฝั่งคุณชูวิทย์กันหน่อยดีกว่านะคะ วันนี้ยังคงเดินหน้ารณรงค์ต่อต้านกัญชา
คุณชูวิทย์นะคะก็ยังคงพูดถึงประเด็นทนายตั้ม
บอกถ้ามีประชาชนคนไหนถูกทนายเอาเปรียบหรือใช้ช่องว่างทางกฎหมายหาประโยชน์
ขอให้แจ้งข้อมูลเบาะแสมาให้คุณชูวิทย์ได้เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณชุวิตพูดในสิ่งที่มีผลกระทบต่อสังคมต่อประชาชนอยู่แล้ว
ยกตัวอย่างเช่นทนายความไปแถลงข่าว
เรียกรับเงินจากลูกความเป็นค่าแถลงข่าว
นักข่าวเองก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้
แสดงให้เห็นว่าสื่อมวลชนเองก็กลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนแบบนี้เหรอ มีใครคนใดที่ถูกทนายคนหนึ่งเอาเปรียบ จะเป็นทนายคนไหนก็ได้ เอาเปรียบไม่ว่าเอาเปรียบในเรื่องใดไม่ว่าเอาเปรียบในการขู่

ว่ามีตำรวจอักษรย่อออ่างเอามาให้ปิดปาก
ยืนยันเลยว่าเป็นคนละคนกับที่ทนายตั้มเปิดชื่อ
ส่วนที่ตัวคุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องเว็บพนัน
แล้วก็มีทนายและชายหัวโล้นออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้
ก็เชื่อว่าต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่
เงินหกล้านจากโรงพยาบาลจับตารอดูกันก็แล้วกัน
เพราะจะมีการแต่งเป็นขันหมากไปหาใครบางคน

คุณชุวิตยังบอกด้วยว่าตอนนี้มีขบวนการจ้องทำลาย

จะจัดการให้เหมือนกับหนูตัวหนึ่ง
ที่จะขยี้ให้แหลกเลย จัดการเหมือนผมเห็นหนูตัวนึงวิ่งมาตรงนี้แล้วผมกระทืบมัน ให้ติดดิน และขยี้ขยี้